ไปเห็นหน้าบ่รู้กันตรงบนนั้น
ในนาพวกเรากันตรงบนเราจะว้าวกัน
ถ่ายรูปไปลงดีดี ได้มาได้รูปเลยนะ

ไม่แล้วไม่ตีเลยไม่นะ ไม่มี
เป็นเป็นไกเป็นไกเป็นไกเป็นไก เห็น
ขอเห็นตอนจบเดี๋ยว
ตอนที่เรานอนกวาวไว้พระไปถ่ายกัน

มาเสียงเสียงแกวกเดี๋ยวให้ให้มันไปเจ็ดคน

Lai mơi, lai mơi. Pêng bĭt lăng lư lĕ.
หน่วยย่อยเนาะ

ตายไอ้เราก็ต้องรู้นะกัน เป็นรอยมาอยู่อะ เข้ามาเลยไม่ปือ มันใกล้เร็วเข้ามาเลยเข้ามาเร็ว เลย โอเคก้าวมา เลยเลยไม่ปลื้